แต่ล่าสุดเนื่องจากน้องแต้วเนี่ยกักตัวครบ
พรุ่งนี้จะไปทำงาน นางก็เลยไปตรวจเชื้อโควิดอีกรอบหนึ่ง ค่ะ
อันนี้ถ้าสมมุติเป็นไปตามข่าวนะฮะ
ขออนุญาตนำข่าวจากหยุดเผือกไม่ได้จริงเป็นเพจเฟซบุ๊กเนี่ยนะฮะ
หลังจากตรวจเชื้อก่อนถ่ายงานพรุ่งนี้
ตอนนี้อยู่ระหว่างรอเตียง
ก็เรียกว่าเจ้าแม่นาคีนางรอดมาไม่รู้กี่ร้อยรอบแล้วเนอะ

แล้วก็ตอนนี้เขาบอกทุกคนต้องระวังด้วยนะฮะ
เป็นห่วงกันส่งกำลังใจไป
ล่าสุดน้องแต้วก็จะลงไอจีไปที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเมย์
ไทม์ไลน์ย้อนหลังอะนะคะ เขาก็จะมีตั้งแต่วันที่หนึ่ง
กรกฎาเป็นต้นมาไล่มาจนถึงวันที่สิบห้ากรกฎาก็คือวันนี้นะคะ
วันที่หนึ่งก็คืออยู่ที่บ้านวันที่สองอยู่ที่บ้าน
วันที่สามนี่มีการไปตรวจโควิดก็คือไปตรวจที่บ้านนะคะ
วันที่สี่ผลตรวจออกมา แล้วก็มีการทำกายภาพทำทำกายภาพนะคะ
ที่บ้านอันนี้ใช่ไหมแล้ววันที่ห้าตัดไหมโรงพยาบาลพญาไทย
วันที่หกก็อยู่ที่บ้านอีกวันที่เจ็ดมีการไปตรวจสุขภาพ
Absolute Health นะคะวันที่แปดชมโครงการ ซี บี อาร์ อี ซอยอยู่เจริญ
สิบเอ็ด ชมโครงการแอดซอยสาทรสิบห้าทำทรีทเมนต์ที่
ซื้ออาหารสุนัข สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อยู่ที่บ้าน สิบสี่ ตรวจโควิดที่โรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์ สิบห้า อยู่ที่บ้าน ตรวจพบเชื้อค่ะ
นางไปหลายที่เหมือนกันเนาะ
ตอนแรกเขาที่เขาออกมาไงเขาว่าเขาไม่จำเป็นต้องกักตัวครบสี่วัน

อันนั้นเขาเอาลูกเอาเลิกแยกไปเลย อ่า
แล้วซึ่งของตอนนั้นที่น้องแต้วก็อยู่

ที่ออกมาจุงน้องหมาเดินหน้าบ้านตอนนั้น

เขาไม่จำเป็นต้องครบขนาดนั้นสิบสี่วัน

นางไปหลายที่คิดว่านางน่าจะมาติดใหม่

ดูมีทั้งแบบว่าไปกายภาพ

ชมโครงการในที่นี้มันเป็นโครงการบ้านไหม

หรืออะไรจากพระรามเก้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ

เจด้าละครกำลังออนแอร์อยู่
เห็นอันลงลงไอจีวันนี้